วันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันพฤหัสบดีฉะนั้นเดี๋ยวมาเช็คกันว่ามีเขตไหนบ้าง
เดี๋ยวมาเช็คเส้นทางการจราจรว่าเขาจะปิดถนนเส้นไหนกันบ้างในเช้านี้ต้องรู้
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเขากำหนดให้ปิดการจราจรบนถนนรัชดาภิเษก
ตั้งแต่ไหนล่ะตั้งแต่แยกอโศกเลยคุณผู้ชมไปถึงแยกคลองเตย
โดยกำหนดให้ยานพาหนะที่จะผ่านเข้าออกต้องมีบัตรอนุญาตผ่านเข้าออกพื้นที่ประกาศห้าม
โดยการปิดถนนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองแบบนะคุณผู้ชมคือ
ปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือปิดทั้งวันน่ะคือถนนรัชดาภิเษกแยกอโศกมนตรีแยกพระรามสี่
และถนนดวงพิทักษ์แล้วก็จะมีปิดบางช่วงเวลาครับตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
ก็คือที่ถนนเพลินจิตแยกใต้ด่วนเพลินจิตแยกราชประสงค์ถนนวิทยุแยกเพลินจิตแยกสารสิน
และถนนราชดำริแยกราชประสงค์แยกราชดำริรวมไปถึงเอ่อรวมไปถึงซอยต้นสนและซอยร่วมฤดีตลอดสายด้วยครับ
ต้องหาเส้นทางเลี่ยงแล้วก็เผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะครับ
เรื่องนี้คนกรุงเทพต้องรู้และต้องระวังตัวเลยครับ
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน
ซึ่งจะมีอัตราการระบายอากาศลดลง
ประกอบกับมีลมอ่อนตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงเช้า
มีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นครับในช่วง สองถึงสาม วันนี้
มีหกเขตต้องเฝ้าระวังนะก็คือเขตน้องแขมทวีวัฒนา
ธนบุรี ตลิ่งชัน คลองสามวา และลาดกระบังครับ
ดังนั้นก่อนออกจากบ้านก็ตรวจสอบคุณภาพอากาศกันด้วย
แล้วก็ถ้ามีหน้ากากก็ใส่ด้วยนะครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวดีของผู้ใช้ไฟฟ้าครับ
เพราะว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
มีมติให้การไฟฟ้าลดอัตราค่าบริการรายเดือน
สำหรับผู้ใช้ไฟสามประเภทโดยเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหน้า
เป็นการบรรเทาผลกระทบจากวิกฤตพลังงานครับ
ประเภทคือประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย
เดิมเนี่ยจ่าย สามสิบแปดบาทยี่สิบสองสตางค์ต่อเดือนก็ปรับลดเป็น ยี่สิบสี่บาทหกสิบสองสตางค์ต่อเดือนครับ
ประเภทกิจการขนาดเล็กแรงดันต่ำ
จากเดิมเนี่ยสี่สิบหกบาทสิบหกสตางค์ต่อเดือนก็ปรับลดเป็น สามสิบสามบาทยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อเดือนครับ
และประเภทสุดท้ายคือประเภทกิจการสูบน้ำเพื่อการเกษตร
เดิมทีจ่ายอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปดบาทสิบเจ็ดสตางค์ต่อเดือน ลดเป็น สองร้อยสี่บาทเจ็ดสตางค์ต่อเดือนครับ